ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่จะมีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลปกติเป็นวันนี้
แต่ว่าตรงกับวันหยุดด้วยนะคะก็เลยเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้
แต่บางแผงก็บอกเลขที่ขายได้เนี่ยเป็นเลขที่ตรงกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับนคร
ชาวบ้านเขาไปหาซื้อเลขเด็ดกันแต่เช้านะคะ
เลขที่ขายดีที่สุดเป็นเลขที่เกี่ยวกับนคร
ไม่ว่าจะเป็นปีเกิดวันเสียชีวิตอายุ
รวมทั้งรถที่นำร่างนครไปทำพิธีนะคะ
หมดแกล้งเกลี้ยงแผง
แม่ค้าขายลอตเตอรี่เจ้าหนึ่งบอกว่า
จากสถานการณ์โควิดสิบเก้าตอนแรกก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ชาวบ้านไม่กล้าออกมาซื้อเพราะกลัวจะติดโควิด
สิบเก้า กระทั่งวันนี้ชาวบ้านค่ะออกมาหาซื้อเลข
ทำให้ลอตเตอรี่เริ่มขายดีค่ะ
ฮือฮามากนะคะสำหรับตัวเลขต่างที่เกี่ยวกับนครนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อวานนี้การเสียชีวิตของนคร
เป็นวันเดียวกับวันที่อีกหนึ่งตำนานตลกของไทยนะ

ขณะที่แผงขายลอตเตอรี่หน้าวัดพระศรี
ขออภัยนะคะพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารที่เชียงใหม่
จากเดิมถ้าในวันใกล้ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

แต่เพราะโควิดสิบเก้านะคะคนไม่กล้าออกมาซื้อค่ะ
ลอตเตอรี่เหลือเต็มแผงเลยนะคะ
แม่ค้าบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์แย่

งวดที่ผ่านมาขายได้แค่ครึ่งเดียว

เหลืออีกพรุ่งนี้นะคะว่าจะขายได้อีกเท่าไหร่

ก็พอมีรายได้เข้ามาบ้างนะคะ

สัมภาษณ์นครออกอากาศทางทีวี
เป็นครั้งสุดท้ายก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือวันที่สิบสามช่วงเวลาสิบสามนาฬิกา

เพราะสถานการณ์โควิดสิบเก้านี่แหละ
คนขายลอตเตอรี่บอกว่าโควิดระลอกนี้
กาลสินมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
หนึ่งรายชาวบ้านในพื้นที่ตกใจค่ะ

กล้าออกมาตลาดหรือว่าออกมาเวลาที่จำเป็นเท่านั้นเอง
พ่อค้าแม่ค้าได้รับผลกระทบไปหมดนะคะ
ตเตอรี่ที่รับมายังขายไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ

ถ้าไม่มีใครมาซื้อผู้ค้าก็ต้องเก็บไว้เอง
ถ้าไม่ถูกรางวัลก็ขาดทุนกันไปนะคะ
แม้ว่าจะพยายามหาทางขายแล้ว
ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของออนไลน์เฟซบุ๊กไลน์ต่าง

เพราะส่วนมากก็จะมีลูกค้าขาประจำเท่านั้น
แต่ลูกค้าขาประจำก็ยังซื้อน้อยลง
ขาจรก็ไม่กล้าออกมาจากบ้านอีก
สภาพเศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ